คุณผู้ชมค่ะโอ้ยลิ้นพันเพราะว่ารู้ว่าจะร้องเพลงอีกแล้วว่า อะไรอะ
ก็ความลับไม่ใช่ความลับใครอยากจะรักทำไมต้องปิด
เพลงนี้ร้องนำมาขนาดนี้เพราะอะไรเพราะความรักมันไม่ใช่ความลับค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มีดาราหลายคนนะที่เปิดตัวแฟนให้เห็นในโซเชียลเลย
แต่ก็มีอีกหลายคนที่เขาไม่ได้อยากจะเปิดตัวแต่เขาก็ไม่ได้ปิดนะคุณผู้ชมนะ
แค่ไม่เห็นในโซเชียลเท่านั้นเอง
วันนี้ค่ะเราขอนำเสนอสามหนุ่มที่เขามีหวานใจเป็นตัวเป็นตนแล้ว
เพียงแต่ยังไม่ได้เปิดตัวในโซเชียล
เริ่มกันที่พระเอกหนุ่มซิกแพคแน่นอย่างสนยุค

เปิดรูปสนขึ้นมาเลย เปิดรูปสนอุ้ยลิ้นพัน

ล่าสุดเนี่ยหนุ่มสนเขาบอกว่าผมมีแฟนแล้วนะคะ

ท่าไหนก็หล่อบอกเลยแต่ว่าเขามีแฟนแล้ว

คบกันมาสามปีแล้วนะเธอไม่ใช่เล่น
ทุกวันนี้ควงกันไปไหนมาไหนด้วยกันปกติเลย
แต่ที่ไม่เปิดตัวเพราะไม่อยากให้ฝ่ายหญิง

ฝ่ายหญิงสาวนั่นแหละที่เขาลงรูปในโอกาสพิเศษ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะฝ่ายหญิงเนี่ยไม่เคยงอนนะ เพราะว่าเอาเข้าจริงเขาก็เป็นคนค่อนข้างที่จะแบบว่าห่วงความเป็นส่วนตัวอยู่เหมือนกัน คือรู้ไงว่าแฟนหนุ่มเราเป็นดาราเนาะก็ไม่อยากจะให้มาเปิดเผยอะไรมากคือขุดคุยอะไรมากคุณผู้ชมค่ะเออก็เลิศดีเหมือนกันนะจ๊ะ
ตามประกบสัมภาษณ์มาหลายปีลึกในใจก็อยากได้แหละ

เพิ่งมารู้ว่าน้องมาสุเนี่ยเขามีแฟนแล้วว่ะ

สวยมากชื่อว่าน้องนาตาลีนปาลี

ทั้งคู่ปิ๊งรักกันตั้งแต่เล่นละครดาวหลงฟ้าคุณผู้ชม
ซุ่มคบหากันมานานห้าปีนะ
มีลงรูปคู่กันบ้างตามโอกาสที่เหมาะสมค่ะ

รักครั้งนี้ของผมน่ะมันไม่ได้หวือหวา

ไปช้อปปิ้งซื้อข้าวของเครื่องใช้ในครัว

เป็นเทคนิคเสริมรักแบบใหม่แบบสับแบบธรรมชาติสุดแล้วค่ะคนนี้
ช้อนซ่อมเดินซื้อแบบที่ใส่ทิชชู่อะไรอย่างนี้

อันนี้ผมเออผมก็แปลกห้าหกปีได้ครับผมก็ ผม
ผมมองว่าเป็นอะไรที่ธรรมชาติธรรมชาติครับ

ค่ะแต่ว่าหลายคนอาจจะไม่ค่อยได้ถามไม่รู้ตรงนี้ด้วย

ครับใช่ครับ อืม

เธอจ๊ะไปซื้อมีดกันไหม

กลัวน่ารักไหม เข้ากลัวหรือฆาตกรรมเนี่ยน่ากลัวจริงๆ